ปัจจุบันครับพื้นที่การปลูกกล้วยไข่ที่กำแพงเพชรเหลือประมาณ สองพัน กว่าไร่
จากสิบปีก่อนมีมากกว่าสามหมื่นไร่ครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราชื่อว่าธิดาเกษตรนะครับคุณอัญจรีสิริมั่ว
พาคุณผู้ชมลงไปสำรวจพื้นที่ว่าตอนนี้มีพื้นที่การเพาะปลูกมากน้อยแค่ไหน

พื้นที่กว่า สาม ไร่ในตำบลเทพนคร อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร เป็นหนึ่งในพื้นที่ที่เคยปลูกกล้วยไข่พันธุ์พื้นเมือง แล้วหันไปปลูกพืชอื่น จนกระทั่งเมื่อต้นปีที่ผ่านมา เกษตรกรได้กลับมาลงทุนปลูกกล้วยไข่อีกครั้ง ตามแผนการฟื้นฟูพื้นที่ปลูกกล้วยไข่กำแพงเพชร
พืชระบาดและราคาที่ตกต่ำเหลือไม่ถึง สิบ บาทต่อกิโลกรัม

ก็หลายปีเหมือนกันนะคดีเขามะนาวดีก็ลองมะนาวมั่งอีกแก
ตอนนี้ปลูกมะนาวก็ใช้ยาเยอะ

ก็เมื่อก่อนนี้มันอะไรราคาไม่ค่อยดีนะ

ก็หันมาปลูกอ้อยเพราะอ้อยมันเมื่อก่อนไอ้ราคามันดี
แล้วมันลมมันก็ตัดได้นะอ้อยนะเมื่อก่อนนี้ มันก็ไม่เสียไม่หาย
อย่างกับกล้วยนี่กล้วยมันลมมันก็เสียหายเยอะ
ข้อมูลเกษตรจังหวัดกำแพงเพชรพบว่า
พื้นที่ปลูกกล้วยไข่กำแพงเพชรลดลงต่อเนื่องทุกปี
โดยปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ มีพื้นที่ปลูกกล้วย สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า ไร่
ผลผลิต สี่หมื่นสามพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ตัน
มาเพียงห้าปีพื้นที่ปลูกกล้วยลดลงมากกว่าเท่าตัว
เหลือเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสิบห้า ไร่
ผลผลิตลดลงตามไปด้วยเหลือเพียง สองหมื่นหกพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ตัน
และยังคงลดลงอย่างต่อเนื่องจนในปี สองพัน
พื้นที่ปลูกกล้วยมีเหลือไม่ถึง สามพัน ไร่
และได้ผลผลิตเพียง สองพันสามร้อยยี่สิบ ตัน
ล่าสุดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พื้นที่ปลูกกล้วยลดเหลือเพียง สองพันหกร้อยสามสิบสี่ ไร่
ผลผลิต สองพันเจ็ดร้อย ตัน
ปัจจุบันราคากล้วยไข่กำแพงเพชรเริ่มขยับขึ้น
เฉลี่ยที่กิโลกรัมละ สิบถึงยี่สิบ บาท
ข้อดีของการปลูกกล้วยคือได้เงินเร็วกว่าพืชอื่น
เพราะสามารถเก็บผลผลิตได้ทุก เจ็ดถึงแปด วัน
ทำให้เกษตรกรเริ่มกลับมาปลูกกล้วยไข่กันอีกครั้ง
กล้วยไข่ที่เห็นนี้นะคะถูกพ่อค้าคนกลางจองเอาไว้แล้วค่ะ
โดยจองเอาไว้ตั้งแต่ยังไม่ให้ผลนะคะ
สะท้อนความต้องการของตลาดว่ามีอยู่สูงมากค่ะ
ทำให้ชาวสวนนะคะ เตรียมที่จะปรับพื้นที่ไร่อ้อยด้านข้างนี้นะคะ
ให้กลายเป็นสวนกล้วยทั้งหมดภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะ
อย่างกล้วยไข่กำแพงเพชรเครือนี้ราคาหน้าสวนอยู่ที่เครือละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท
หรือถ้าขนาดผลใหญ่ขึ้นมาอีกนิดก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท
ขึ้นอยู่กับจำนวนหวีของกล้วย โดยจะมีพ่อค้ามารับซื้อถึงหน้าสวน
เพื่อนำไปจำหน่ายต่อที่ตลาดค้าส่งอย่างตลาดไทย
ไปจนถึงส่งให้กับร้านค้ารายย่อย
เพื่อนำไปแปรรูปเป็นกล้วยฉาบอบเนยและกล้วยรสชาติต่างๆ
เพื่อเพิ่มทางเลือกให้กับผู้บริโภคที่ยังคงนิยมซื้อเป็นของฝากค่ะ
เพราะไข่กำแพงเพชรเป็นขึ้นชื่อลือเรื่องอยู่แล้วค่ะความหวานนะคะ
มากำแพงเพชรยังไงก็ต้องซื้อกล้วยไข่ค่ะ
กล้วยไข่อย่างอื่นมาตั้งขายก็ขายไม่ดีเท่ากล้วยไข่ค่ะ
ความสมบูรณ์ของดินที่มีเฉพาะในจังหวัดกำแพงเพชร
ทำให้กล้วยไข่ที่นี่มีรสชาติหวานเนื้อแน่น
และในช่วงที่ราคาเริ่มขยับขึ้น
เกษตรจังหวัดกำแพงเพชรจึงใช้โอกาสนี้
ฟื้นฟูพื้นที่ปลูกกล้วยไข่พืชอัตลักษณ์ของจังหวัดกำแพงเพชร
โดยตั้งเป้าเพิ่มปีละไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อย ไร่
ผ่านงบประมาณจังหวัดปีละกว่า หนึ่ง ล้านบาท
เป็นปัจจัยสนับสนุนในการซื้อพันธุ์กล้วยไข่
ไปจนถึงระบบการเพาะปลูกอย่างครบวงจร

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน